กอดกันหน่อยได้ไหม ให้ฉันได้ชื่นใจสักที
กอดกันเถอะคนดี สุขทุกนาที ที่ได้กอดกัน
สบายยามเช้าแบบนี้นะครับสีสันข่าวเช้านะครับ
อารมณ์กอดต้องมีนิดนะครับเพื่อจะได้ทำงานทั้งวันแบบสบายๆนะครับ
นอกจากก่อนแล้วนะครับมันต้องมีเรื่องราวแบบนี้
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
กอดเสร็จก็ต้องมีจูบจูบแบบไหนจะดีเด่น
ต้องเชิญชมได้เลยครับ
โยกจูบโยกจูบนี่คือการออกกำลังกายลดหน้าท้อง
ลอกเลียนแบบไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่เมืองนอกไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมืองไทยจูบทุกรายแบบนี้
มีหวังต้องร้องเรียนแน่นอน
อยากเป็นผู้ชายคนนี้จังเลย
ออกกำลังกายมีกำลังใจเต็มไปหมด
จะร้องหรือจะเต้นก่อนดีครับคุณน้อง
แขนก็ขยับหน้าตาก็ร้องไห้
ร้องไปลูกเต้นไปด้วย
เป็นจังหวะดีแท้สมาธิสติควบคุมได้อย่างหลงตัว
นี่คือการนำลูกโป่งเข้าปากจราเข้
เจ้าหน้าที่ต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมาก

ครับเข้าปากจระเข้เข้าปากจระเข้เข้าเข้าเข้าเข้า
แล้วครับ อย่ามองเป็นแค่ขวดพลาสติกนะครับคุณผู้ชม
ขยะแบบนี้แหละครับสามารถไปทำเรือก็ได้สร้างบ้านก็ได้

คิดให้ครบคิดแล้วก็แบ่งปัน
มันสุดยอดจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ